ดูเรื่องที่แชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
กรณีการสร้างทางสำหรับผู้ที่ใช้วิวแชร์

แต่คนที่ใช้เขาบอกว่าสร้างขึ้นมาทำไม

ก็เลยมีการแชร์เรื่องนี้ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตามไปดู

คือก่อนหน้านี้มีการแชร์กันไว้ที่หนึ่งแล้วใช่ไหม

ทางแคบแล้วก็เรื่องของลิฟท์ที่ใช้ไม่ได้

แล้วจะเข็นรถของผู้พิการรถวิวแชร์ไปได้ยังไง

คือนอกจากแคบแล้วยังมีต้นไม้ด้วย

นี่เป็นภาพของทางเข็นรถวิวแชร์นะครับ
เพื่อที่จะไปขึ้นลิฟต์ของรถไฟฟ้าสายสีเขียว

เขาเอาเรื่องนี้แชร์ออกมาในโลกออนไลน์นะคะ

แล้วก็แฮชแท็กแบบนี้คนพิการที่ใช้ที่ใช้รถวิวแชร์

เรื่องนี้พอถูกแชร์ออกมาก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

ก็มีการถามว่าคิดได้ยังไง

ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ

พร้อมตัวแทนของผู้พิการที่ใช้รถวิวแชร์
เขามาทดลองใช้ให้ดู
ปรากฏเป็นแบบนี้ค่ะ

ต้องอ้อมเสาไฟฟ้าแบบนี้
คือเริ่มลำบากตั้งแต่ทางเข้า

ขอบทางอีกเนี่ยพอมาติดตรงนี้ตันแล้วไปไหนได้ต่อแล้วเนี่ย
ต้องเข็นซอกไปแทรกมาแบบนี้

เอาฟังเสียงอาสาสมัครของเรา

ตั้งอยู่บนทางเท้าแล้วก็ความกว้างเนี่ยนะครับ

เสาไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ

แล้วก็ในบางจุดก็จะไปโผล่อยู่ตรงกลางทางลาด
ซึ่งจะเป็นจุดที่คนพิการจะใช้ขึ้นลง ทางเท้านะครับ

มันก็จะมันก็จะผ่านไม่ได้นะครับหรือผ่านได้ยากมาก
อย่างผมเนี่ยผมรถเข็นคันเล็กนะครับผมจะพอผ่านได้
แต่ถ้ารถเข็นที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยจะผ่านไม่ได้ครับ
ตอนนี้มันมันแคบมากนะครับแล้วมันถ้าเปิดใช้งานจริง

หลายคนวิจารณ์ว่าบ้านเราเวลาทำงานหรือก่อสร้างอะไร
ไม่ค่อยสารสัมพันธ์กัน

แต่ละหน่วยงานจะไม่ค่อยสารสัมพันธ์กันเท่าไหร่

เขาก็ก่อไปต่อหม้อก็ว่ากันไป
แต่ทางด้านการไฟฟ้าอาจจะย้ายเสาหรืออะไรยังไงดี

เป็นผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ชุมเขตค่ะ
เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัยและออกแบบ
เพื่อคนทั้งมวลคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
และการผังเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เปิดเผยภายหลังจากที่ได้ไปสำรวจเหมือนกัน
บอกเส้นทางจุดนี้แคบนะแคบจริง
วิวแชร์ไม่สามารถใช้งานได้จริง

จะต้องมีความกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเป็นต้นไป
หรือถ้าไม่ได้จริงอย่างน้อยที่สุดเลย
ต้องมีความกว้างไม่ต่ำกว่าเก้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งน่าจะเป็นระยะประมาณนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ
เกือบถึง๑เมตรน่าจะใช้ได้
ทีนี้เนื่องมาจากว่าเมื่อวัดขนาดรถวิวแชร์ค่ะ

เฉพาะตัววิวแชร์จะมีความกว้าง ห้าสิบห้า เซนติเมตร
ก็เลยบอกว่าอย่างต่ำที่สุดเลยทาง
จะต้องกว้างประมาณเก้าสิบเซนติเมตรน่าจะใช้ได้
ก็คืออาสาที่ต้องกว้างนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่อาสาสมัครของเรารถเข็นวิวแชร์ของเขา ห้าสิบห้า เซนติเมตร

ภาพในฝันแต่ภาพแห่งความจริง
ก็เป็นนั่นแหละฮะ น่าจะห้าสิบห้าเมตรพอดี
สะท้อนไว้ที่แบริ่งสมุทรปราการนะฮะ
ทีนี้เมื่อมีคนเข้าไปนั่งมันจะมีเพิ่มออกมา

กว้างขึ้นไปอีกนะบวกไปอีกสิบเซน
เป็นหกสิบห้าเซนติเมตร

ซึ่งเป็นช่วงที่คนพิการต้องเข็นวิวแชร์ความกว้างถ้ากางออกไปอีก
แขนก็จะต้องกางออกแบบนี้ไงคะมันก็จะต้องกว้างขึ้น
นี่เป็นระยะกว้างอย่างน้อยที่สุดแล้ว
ที่จะทำให้คนที่ใช้รถวิวแชร์สามารถเข็นเพื่อไปข้างหน้าได้
ซึ่งทำให้แม้เป็นวิวแชร์ขนาดเล็กที่สุด
ก็ไม่สามารถใช้เส้นทางดังกล่าวได้อยู่ดี
อาจารย์บอกแบบนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกแบบนี้
แล้วทีนี้ถ้าคนที่เป็นผู้พิการแล้วก็เข้าไปแล้ว

สมคิดสมศรีอธิบดีกรมส่งเสริม
และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ
หรือว่าพกซึ่งเป็นหน่วยงานหลัก
ที่จะต้องรับผิดชอบและดูแลสวัสดิการของผู้พิการ
โดยตรงได้รับการยืนยันว่าในเบื้องต้น
ติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

แนวทางแก้ไขปัญหานี้ต่อไปค่ะ